อาหารตาสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบกีฬาประเภทนี้เพาะกาย

ไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่ากองทัพบกเขาจัดทุกปีนะคะ
จัดการแข่งขันกีฬาเพาะกายค่ะปีนี้ก็เหมือนกัน
แล้วก็ชิงถ้วยจากผู้บังคับบัญชานะคะ
เขาบอกว่าอยากจะให้ผ่อนคลายกำลังพลก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
พลโทสุรเดชเฟื่องเจริญรองเสนาธิการทหารบก
เป็นประธานพิธีแข่งขันกีฬาเพาะกายกองทัพบก
หนุ่มมาสเท่เสน่ห์ทบประจำปี สองพันห้า
นี่ไงเป็นยังไงล่ะโอ้โห กล้ามเป็นมัดเลย
โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า นายค่ะ
แบ่งเป็นการแข่งขันประเภทแอดลิกฟิสิกส์จำนวนสี่รุ่น
คือรุ่นน้ำหนักไม่เกินหกสิบกิโลกรัม
ผู้ชนะเลิศได้แก่จ่าสิบเอกปิยะจิตสง่า
สังกัดหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ
รุ่นน้ำหนักไม่เกินหกสิบห้ากิโลกรัม
ผู้ชนะเลิศได้แก่สิบโทเรืองเดชประสิทธิ์

ผู้ชนะเลิศได้แก่นักเรียนในร้อยการทัศน์ทงธวัฒน์
สังกัดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
และรุ่นน้ำหนักเกินเจ็ดสิบกิโลกรัม
ผู้ชนะได้แก่สิบโทบุลากรดีกระโทก
สังกัดกองทัพภาคที่หนึ่ง
สำหรับการจัดแข่งขันกีฬาเพาะกายกองทัพบก
เป็นการเสริมความสมบูรณ์แข็งแรงของกำลังพลนะคะ
เป็นการคัดเลือกนักกีฬาที่มีความสามารถ
เป็นตัวแทนกองทัพบกไปสู่ระดับชาติด้วยค่ะ